คุณผู้ชมครับมีงานดีมาฝากกัน
ห้ามพลาดเลยสำหรับคนที่รักรถคลาสสิก
ชอบไหม ชอบสิฮะอยากดูไหมฮะคุณ

รถที่เป็นตำนานบนสนามแข่งระดับโลก
จัดมาโชว์ไว้ในงานนี้โดยเฉพาะแหม
เวลาเราไปต่างประเทศเราอาจจะไม่มีสิทธิ์เห็นรถเหล่านี้ด้วยซ้ำ
แต่คราวนี้เขาจัดมาโชว์ในบ้านเรานะฮะ
ไปติดตามจากรายงานได้เลยครับ
ถูกจัดมาโชว์มากกว่า สามสิบ คัน

ให้เป็นสนามการแข่งขันรถยนต์ที่จัดขึ้นภายในศูนย์สรรพสินค้า
ได้รับความสนใจจากประชาชนทุกเพศทุกวัย
มาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ละลึก
เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ชมรถสปอร์ตระดับตำนานของโลกแบบใกล้ชิด
และฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด
ก็คือ รถ ที่เคยเป็นรถในตำนาน

เราก็รวบรวมกันมาอยู่ในที่เดียวกันแห่งนี้ครับ
ทางสมาคมก็บอกว่า ถ้าไม่ ไม่มีงานนี้
รถเหล่านี้ไม่มีวันมารวมตัวกันที่นี่ได้เลย
เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีมาก
สำหรับลูกค้าแล้วก็ประชาชนที่จะมาชม
รถคู่ใจของพระเอกตลอดการอย่างเจมส์ดีน
เป็นหนึ่งในรถที่ถูกนำมาโชว์ในงานนี้
นับเป็นรถที่หายากและเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก
ที่กำลังได้รับความนิยมในเมืองไทยในขณะนี้
จริงรถแข่งพวกนี้หาเป็นรถที่หายากมาก
แล้วก็เป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นตำนาน

แต่ที่มันมาดังขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าจะมี
ซื้อคันนี้มาแล้วขับแล้วประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นรถที่ไม่ค่อยได้เห็นทั่วไปเนี่ยต้องมา
งานโชว์รถดีที่ไม่ได้มีมาบ่อย
สำหรับประชาชนที่รักในรถคลาสสิก
สามารถเดินทางมาชมได้ตั้งแต่วันนี้

รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน